คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเขาบอกว่า

รุมหนึ่งตำรวจบอกโอ้โหอาการสาหัสเลย

ตัดผมเดียวกัน จะมีเรื่องทำไมใช่ไหมมึงพูดไหม เฮียเป็นนั้นว่าพูดแสดงว่ารู้จริง พูดจริง มึงพูดไหม กูเนี่ยติดตามมึงตลอด ใช่ปะ แล้ว มึงมีเรื่องจริงไหม ผมมีเรื่องใคร มันมีการ
นี่ค่ะคือ ทั้งกองที่เห็นทั้งแบบกลุ่มคนเนี่ย
ไล่คนแค่คนเดียวนะคะ คนเดียวที่ว่าก็คือคนที่เราทำสีเขียวๆไว้ในสิบตำรวจตรีทีพบอะค่ะ
ครับ โดนไล่ก่อนที่จะโดนผู้ชายสีขาวนี่โอ้โหเหยียบเข้าไป
แล้วก็อีกคนนึงแทงเข่าเข้าไปจนเขาล้มแล้วก็โดนรุมยำไปเลยอะค่ะ อันนี้เป็นวงจรปิดด้านหน้าร้านอาหาร
กลุ่มชายผมเกลียนวิ่งกรูกันออกมา บางส่วนยืนดูอยู่ด้วยนะคะตรงโซนตลาดที่อยู่ด้านหน้า
แล้วก็เหมือนรอดูจังหวะคนที่วิ่งออกมาว่าจะยังไง คือจากมุมกล้องจะเห็นเลยว่าสิบตำรวจตรีทีพบที่วิ่งออกมาเนี่ย
ถูกชายเสื้อขาวรูปร่างท้วมหน่อยอะเหมือนแทงเข่าเข้าไปครับ
แล้วก็ซัดกันนัวเลยค่ะแล้วชายเสื้อขาวคนเดิมก็กระโดดต่อยสิบตำรวจตรีทีพบ
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยวิ่งไปสมทบอีก จริงในกลุ่มนี่นี่ดูมุมนี้ดูมุมนี้นะคะ
เขาบอกในกลุ่มมีทั้งคนรุมแล้วก็มีทั้งคนห้ามด้วยอ่า
สุดท้ายพอหนำใจแล้วเนี่ยถึงค่อยพากันวิ่งออกไปหน้าปากซอยร้านอาหารนะคะ อืม
ภาพมุมหน้าร้านเนี่ยเนี่ยลุมยำกันแบบแล้วคือกี่คนอะ
นับคร่าวก็สักยี่สิบอะค่ะ ลุมคนคนเดียวนะ
วันนี้เราเลยได้คุยกับสิบตำรวจตรีทีพบคนที่ถูกรุมนี่แหละ ครับ
เขาเป็นตำรวจงานอารักษาที่สี่กองกำกับการอารักขาสอง
กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนนะคะวันนี้เขาเอาใบรับรองแพทย์
มายืนยันด้วยไปยื่นเพิ่มเติมให้กับตำรวจ ครับ
ตกลงเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมโดนรุมขนาดนี้

ไม่ได้ไม่ได้ไปให้ปากคำครับไม่ได้ไปให้ปากคำ
ใบรับรองแพทย์ไปให้เจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ ไม่ครับ
แล้วแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยมีคนมาทำร้ายเรากี่คนนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจัดการในรูปคดีนะครับ เราได้สอบถามผู้กำกับการ
นบางยี่ขันนะคะเขาก็บอกว่าตรวจสอบแล้วในกลุ่มคนก่อเหตุ
จริงมีสามคน ซึ่งทางพนักงานสอบสวนรู้ชื่อหมดแล้ว
อยู่ระหว่างเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายค่ะ
วันนี้เนี่ยคนเจ็บก็คือสิบตำรวจตรีทีพบเอาใบรับรองแพทย์มาให้พนักงานสอบสวน
ซึ่งจากเอกสารเนี่ยตำรวจบอกขอเวลาอีกสองวันเพื่อวินิจฉัยบาดแผลที่เกิดขึ้น
พอสอบปากคำคนเจ็บเขาก็ให้การว่าไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนสี่คน
ครับแล้วไปทะเลาะกับวัยรุ่นทั่วไปในร้านนี่แหละเพราะว่าดื่มเหล้าแล้วก็เมาอะเนาะ
ก็เลยเข้าไปกันและห้ามปรามแต่ตัวเขาเนี่ยสูบบุหรี่ในร้านด้วย
เลยเข้ามาตักเตือนบอกให้ออกไปสูบนอกร้านซึ่งถ้าดูจากคลิปที่สองเนี่ยเนี่ย
จังหวะนี้คือเหมือนกาดเข้าไปกัน ไม่ได้เข้าไปทำร้ายร่างกายคือเข้าไปกันไว้เฉย
แล้วกลุ่มคู่กรณีที่เป็นวัยรุ่นอายุไม่เกินสามสิบปีประมาณสักสามคนนะคะ
ก็ท้าทายสิบตำรวจตรีทีพบแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์วิ่งไล่กัน
ตามที่เห็นคลิปที่เป็นวิ่งรุมกันเนี่ยแหละค่ะ
เป็นกลุ่มไหนอะไรยังไง เอ่อรู้ชื่อรู้ตัวแล้วหนึ่งคนครับ

ที่รุมทำร้ายเขา เอ่อที่ที่เห็นจริงจริงอะสามคนครับ
ตอนนี้ส่วนที่นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนนะครับ

เข้ามาให้การอะไรยังไงบ้างคะท่าน

คือตอนแรกท่านเอาใบรับรองแพทย์มา มาให้พนักงานสอบสวน
เพราะว่าแพทย์ท่านเห็นคำวินิจฉัยว่า

ร่วมกันทำร้ายครับ

เดี๋ยววันจันนี้มาติดตามความคืบหน้าคดีนี้กันนะคะว่า
ที่บอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วเนี่ยจะมีการออกหมายเรียก